เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องบนท้องถนนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเอามาโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีข้อความบอกเอาไว้เลยว่าเวลาใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องใจเย็น
ต้องมีสติอย่าอารมณ์ร้อนแบบนี้ค่ะ
รถสองคันบีบแตร่ใส่กันลงจากรถแล้วก็มาตะโกนต่อว่ากัน
ถนนกองทรายหน้าตลาดสรรปักคอยอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ทีมข่าวของเราคุยกับนางศิวัฒน์

ลูกสาวกับลูกเขยมาเที่ยวบ้านแต่ถนนหน้าบ้านมีร้านขายของเต็มเลย
รถเก่งคู่กรณีขับมาทางตรงอ่า
บีบแร่ใส่มาตลอดเลยแล้วก็ขับเร็วมาก
เพราะลูกเขยออกจากบ้านไปลูกเขยก็เลยบีบแตรกลับไป
รถเก่งคู่กรณีก็กลับรถกลางทางแล้วก็ตามไปเอาเรื่องลูกเขย
มันก็เลยเกิดเรื่องบานปลายตามที่เห็นในคลิปอะค่ะ
แล้วเขาขับรถมาเนี่ยเสียงบีบแต่ขอทางมาตลอดแล้วขับรถเร็ว
เราอยู่ในบ้านเรายังได้ยินเลยเสียงบีบแต่
พอเสร็จแล้วพอขับรถไปก็อันนู้นสวนมาทางนี้สวนไปก็เห็นหน้ากัน
คันนู้นก็บีบแต่ไอ้ทางเราก็บีบแต่ก็คิดว่าจบแล้วลูกก็ไปปกติ
เขากลับไปยูเทิร์นรถเพื่อที่ ไปขับตัดหน้าแล้วก็จอดรถอย่างที่เห็นในคลิป
แล้วก็ลงมาพูดจ๋าแบบนั้นก็คือจริงแล้วเนี่ย ในรถมีเด็กเนอะหลานก็ตกใจ
แต่จริงแล้วพ่อเขาเป็นคนใจร้อนนะแต่วันนั้นคือเมื่อวานเหตุที่เกิดเนี่ยคือมีลูกอยู่ด้วยไม่อยาก
ไม่อยากให้ให้ลูกตกใจไปมากกว่านี้
แต่ว่าก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะ เราก็เลยไปคุยกับผู้ชายเสื้อสีดำที่อยู่ในคลิปนะคะ ครับ
ก็คือทางฝั่งคู่กรณีผู้ชายเสื้อสีดำคนนี้เขาชี้แจงว่าเขาขับรถมาปกติในเลนของเขา
ไม่ได้ขับเร็วด้วยถนนเส้นนี้มันแคบแต่ว่าคู่กรณีนั่นแหละพุ่งออกมาจากทางซ้าย
ตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิดแล้วก็หันมามองเขาแบบกวนเหมือนตัวเองไม่ได้ผิดอะไร
เขาก็เลยโมโหตามไปต่อว่า แต่เขาก็อยากจะขอโทษสังคมที่ไม่ระงับอารมณ์จนเรื่องมันบานปลายแบบนี้
ผมไม่ได้มีเจตนาที่ทำร้ายใคร

ที่เพจเจ๊ม้อยวีพลัสบอกแล้วค่ะใช้รถต้องใจเย็น
การใช้อารมณ์มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงจริงค่ะ อืม ครับ